ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่แล้วค่ะ

สวัสดีค่ะเจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้เนาะ
แล้วก็เรียกได้ว่าเกือบจะโค้งสุดท้ายที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วใช่ไหม

มีด้วยกันสามราศีนะคะที่ดวงดีแบบหนักมาก

ช่วงที่ผ่านมาโอ้โหชีวิตรุ่มดอนนะคะ

บางทีก็สมหวังบ้างบางทีก็ไม่ค่อยสมหวังนะคะ
ถ้าเราพูดง่ายก็คือบางทีเหมือนกับว่าหวังสักสิบเรื่อง
ก็มีโอกาสสมหวังสักประมาณห้าเรื่อง

แต่ว่าในตอนนี้เรียกได้ว่าดวงดี

ใกล้ปีใหม่เนี่ยถือว่าดีมาก
ดีมากโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
ใช่เลยค่ะชาวราศีสิงศ์เนี่ยคือมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า

ในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างมากเลยนะคะ
ในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีสิงศ์เนี่ยอาจจะมีโปรเจกต์

ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีสิ่งที่อยากจะทำ
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสยังไม่มีจังหวะ

ก็เป็นช่วงเวลาที่จะได้เริ่มเป่านกหวีดปี๊ดปั๊ด

ใช่เลยค่ะเป็นช่วงโอกาสเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ

ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราเริ่มทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ

มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ

ชีพจรลงเท้าคือต้องเดินทางอยู่ตลอด

คุณจะออกไปติดต่อประสานงานคุณก็ต้องเดินทางถูกไหม
ใช่ค่ะคือบ้านเนี่ยมีไว้นอนอย่างเดียว

มันเป็นพื้นฐานที่ดีในการที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต
ใช่ค่ะนะคะแล้วชีวิตต้องเหนื่อยเพราะว่า

จะไม่ค่อยมีที่พึ่ง
จะพึ่งพาผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานไม่ค่อยได้

ถือว่าคุ้มค่ากับการที่เราลงทุนโรงแรมกันไป

หนักมากเลยในช่วงโค้งสุดท้ายส่งท้ายปีแบบนี้
และอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีหนักมากล่ะคะ

ชีวิตมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าอย่างมาก
อย่างมากนะคะถ้าสมมติว่าช่วงที่ผ่านมาชาวราศีธนูเนี่ยมีเรื่องติดขัดในใจมี

คนมีเรื่องมีราวมีเรื่องของคดีความอะไรอย่าง เงี้ยนะคะทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีทางออกของมัน อ่าใช่คลี่คลายไปที่ในทิศทางที่ดีขึ้นอย่าง โอ้ มันเริ่มคลี่คลาย
มากๆเลย นะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่หมดเคราะห์ ค่ะ
คือชีวิตต่อจากนี้คือคือแบบจะเดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆแล้ว ก็ถือว่าเป็นราศีที่เตรียมรับปีใหม่ที่ดีนะ ใช่เลยค่ะ ชีวิตจะเดินหน้าได้แบบเต็ม
ที่เต็มเหนียวสักทีหนึ่งเป็นกำลังใจให้สำหรับราศีธนูนะคะ

เป็นราศีที่ดวงดีแบบจัดหนัก

ดวงดีมากแต่ก็ต้องเหนื่อยมาก

นะคะในดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะคะ

เฮ้ยได้เจออะไรใหญ่เหรอ

ใช่ค่ะงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ได้ลูกค้ารายใหญ่
หรือว่าได้ดีลกับหน่วยงานอะไรใหญ่ซึ่งจะต้องเหนื่อยมาก
เพราะว่าเวลาที่เราทำงานใหญ่เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีความคาดหวังเกิดขึ้น
นะคะเหนื่อยแต่ว่าก็จะประสบความสำเร็จดี
แต่งานใหญ่เนี่ยเหนื่อยแต่มันคุ้มเพราะเราได้เงินดีถูกไหม

แล้วดวงชะตานะคะจะมีเรื่องของความเปลี่ยนแปลง

ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบอยากจะย้ายงานออกงานแบบเตรียมพุ่งได้รับโบนัสแล้วพุ่งเลย

ก็มีโอกาสมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายย้ายงานออกงาน
หรือว่าถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่ารักองค์กรไม่ได้แบบจะโยกย้ายไปไหน

ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบยังอยู่ที่เดิมก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงภายใน
เปลี่ยนแปลงภายในคือภายในภายในร่างกาย

ภายในองค์กรแต่ว่าจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น

ใช่เลยค่ะบางคนอาจจะเหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลงหน้าที่ความรับผิดชอบ
บางคนแบบว่าเปลี่ยนโลเคชั่นในการทำงานเปลี่ยนโต๊ะ

เปลี่ยนโต๊ะอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนแล้ว
ก็สบายใจได้แล้วสำหรับราศีมังกรนะคะ
แล้วอย่างนี้ราศีอื่นที่ฟังอยู่ฉันจะไม่ดวงดีเลยเหรอคะหมอไก่

แต่ว่าวันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบโดนชะตากับหมอไก่
แล้วก็ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปด้วย
และผู้โชคดีของเราในวันนี้ก็คือคุณ
ตึงตึงตึงตึงตึงตึง มาแล้ว
ถามมาเรื่องการงานและการเงินค่ะ

การงานในช่วงนี้นะคะเรียกได้ว่าหนทางชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ค่อยราบลื่น

การงานมันอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไข

ใช่ค่ะแต่ว่าผลสรุปสุดท้ายคือดี
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้
แค่จะต้องเหนื่อยมากก็เท่านั้นเอง
ใช่เลยค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ
เขามีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินค่อนข้างหนัก

ไหลออกไหลออกไหลออกค่อนข้างมากนะคะ
แต่ว่าตัวเขาเนี่ยเขาไม่ใช่แบบว่าเป็นคนฟุ่มเฟือย

แต่ว่าตัวเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่เกิดมาเพื่อครอบครัว
เขาก็เลยต้องหมดเงินไปกับเรื่องของการอุปถัมภ์คนในครอบครัว

ใช่ค่ะก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินไว้ให้ดี
แบบนี้มีแนะนำอีกสักนิดไหมเรื่องของการเงินอันนี้มันสำคัญไง
เรื่องของเงินเนี่ยบางทีอยากจะแนะนำให้กับคุณมณฑมาศเนี่ย
ทำยังไงดีเผื่อให้เงินมันเข้าเยอะนะคะ
ก็ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ
หรือว่าเวลาอยู่บ้านหมั่นถวายน้ำสะอาดแด่พระพุทธรูป

แค่นี้เองเหรอคะหมอไก่รวมไปถึงคุณผู้ชมท่านอื่นด้วยไหมคะ
ถ้าอยากจะส่งเสริมเรื่องของการเงินเราก็ถวายน้ำ
แค่หมั่นเปลี่ยนถวายน้ำพระพุทธรูปที่บ้านแค่นี้
ใช่ค่ะอย่างบางคนเนี่ยเวลาที่ถวายน้ำพระพุทธรูปเนี่ยปล่อยไว้ให้เป็นแบบแหล่งเพาะพันยุงลาย

ใช่อันนี้ไม่ดีก็คือจะมีปัญหาเสียหายเรื่องการเงิน

จะไม่ดีไงเรื่องของการเงินเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนไม่ต้องขนาดนั้น

และแน่นอนวันนี้คุณมณฑมาศคุณเป็นผู้โชคดีนะคะ

และยังจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้

เลยค่ะวันนี้คุณมณฑมาจะได้รับอะไรไปเอ่ย
วัตถุมงคลด้านหน้านี้นะคะมาจากวัดไร่ขิง

เพราะว่าเวลาที่เหมือนกับคนเขาไปบนบาสารเก่าหลวงพ่อ
แล้วสมหวังเนี่ยเขามักจะเอาว่าวไปถวาย

ก็คืออาจจะเรื่องของหน้าที่การงาน

อย่างแรกก็คือให้ตั้งสมาธิก่อน
อยู่คนเดียวได้ยิ่งดีจะได้มีสมาธิมากนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีบทบูชาบทสวดมนต์ไปด้วย

แล้วก็อธิษฐานบอกชื่อวันเดือนปีเกิด ครับ
แล้วอธิษฐานกับหลวงพ่อเลยว่าอยากจะได้เรื่องอะไรค่ะ

ถ้าสำเร็จแล้วค่อยขออีกเรื่องได้ไหม

นี่ก็เป็นเคล็ดลับที่หมอไก่อยากฝากไปนะคะ
และแน่นอนใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณมณฑมาศนะ

สามารถเข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิด

แล้วเราจะคัดเลือกผู้โชคดีมาหนึ่งท่านแบบนี้
บางคนบอกน้อยเอาแต่เอาจริงเรามีทุกอาทิตย
อาทิตย์แล้วก็ได้ดูกันไปหลายต่อหลายคนแล้ว
เพราะฉะนั้นยังไงความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะจ๊ะ

ดวงมีเกณฑ์รับทรัพย์หนักมาก